มาดูเหตุการณ์ที่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลัง
ช็อกฮะปลาเต็กเล้งพุ่งแทง
คอคุณผู้ชมปลาเต็กเล้งแบบนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะ
มันเป็นปลาที่ปากมันแหลม
แล้วมันกระโดดอยู่ตามผิวน้ำนะฮะ
เราเคยเสนอข่าวไปเมื่อปีหกหนึ่ง

มันกระโดดพุ่งแทงคอจนทำให้มีคนเสียชีวิตแล้ว
แต่คราวนี้นักท่องเที่ยวที่ไปเล่นน้ำ
อยู่ที่อ่าวตานคู่ที่จังหวัดตราด
ร้องลั่นเลยปรากฏกุมคอขึ้นมาแบบนี้

ปรากฏเป็นปลาเต็กเล้งนี่แหละครับคุณ

ใช่ค่ะคือตัวมันยังไม่ใหญ่มากแหละ
แต่ปากมันทิ่มคอแล้วนี่คุณ
นี่คือจังหวะที่คือกำลังทิ้มคออยู่แล้วเขาจับเอาไว้นะ
ใช่ฮะตัวไม่ใหญ่มากนะฮะแต่มันทิ่มเข้าไปในลำคอของนักท่องเที่ยวคนนี้ฮะ
คนบาดเจ็บชื่อว่านายนพดลศรีงามอายุ สามสิบห้า ปีนี่ตอนนำส่งโรงพยาบาล
ต้องไปทั้งคนต้องไปทั้งปลาเลย
นี่ฮะเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีนะแต่ไปเที่ยวที่จังหวัดตราดที่อ่าวตานคู่นะครับ
ที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดแห่งนี้
คือไปลงเล่นน้ำกับคนในครอบครัว
ลงเล่นน้ำตอนนั้นอยู่กับลูกชายด้วยนะห่างจากฝั่งไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
จู่เขาก็เจ็บที่ลำคอแล้วเขาก็วิ่งขึ้นมา
คนที่เป็นญาตินึกว่าอะไรรู้ไหมนึกว่าถูกปลาอะไรสักอย่างกัด
แต่เขาวิ่งขึ้นมาพร้อมกับตัวปลาไอ้แหลมยาว
ลักษณะเหมือนปลาเข็มตัวสักประมาณฟุตหนึ่งได้เนี่ย
หลายคนบอกนี่มันปลาเต็กเล้งนี่ว่า
หรือว่าเป็นปลาเข็มนี่นะที่ปากมันแหลมเหลือเกิน

พลเมืองดีเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตบางปิด

เหตุการณ์ประทึกนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะ

ก็ตกออกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่นพดลเล่นน้ำอยู่
ตะโกนขึ้นมาจากน้ำบอกว่าถูกปลากัดคอถูกปลากัดคอ
ซึ่งตอนนั้นนึกว่าพูดเล่นเพราะเขาชอบเป็นคนพูดเล่นไง

แต่พอเดินขึ้นมาจากน้ำ
โอ้โหตัวปลาเนี่ยมันปักคออยู่จริงด้วยนะฮะ
จากนั้นทางญาติก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะฮะ
แล้วอยู่ๆอะเขาก็ตะโกนมาบอกว่าเขาอะโดนปลากัด โดนปลากัดแล้วเราก็ มันชอบหยอกไงเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง พอ คิดว่าเขาแกล้ง
แล้วคือปลามันก็ทิ่มคอมาละ อันนี้ใช่แล้วก็คือทางทาง ที่ร้านนะคะเขาก็แจ้งให้กับรถกู้ภัยเนี่ยเขา มาแล้วก็นายกเขาก็มาดูนายกอบตค่ะเขาก็มาดูแล แล้วก็ มาที่โรงพยาบาลแหลมงอบแหลมงอบก็ส่งมานี่ต่อแต่ก็ยังไม่ได้ผ่าตัดเลย เออ
เมื่อวานให้สัมภาษณ์ตอนเย็นนะ
ไปที่โรงพยาบาลแหลมงอบแล้วก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลจังหวัดตราด
ปรากฏว่าได้รับการผ่าตัดตอนสามทุ่มคุณ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลไงรู้ไหมคุณ

แต่มันยังมีปากปลาที่เจาะอยู่ที่คอของนายนพดลอยู่

แต่ว่าต้องตัดต้องเฉือนออกบางส่วนไง
ให้เหลือแต่ปากปลาที่มันปักคออยู่และทำการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง
คือหลายคนก็ถามนะว่าอ้าวทำไมเวลาที่เจออะไรแบบนี้
ดึงออกเองไม่ได้เหรอจริงพวกแผลลักษณะนี้ไม่ว่าจะแบบ
เจออะไรแบบเกี่ยวทิ่มเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีเราจะมาดึงออกเอง
เดี๋ยวเลือดพุ่งอันตรายนะ
เข้าห้องผ่าตัดไปเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มนะครับ
ด้านนายกอบตบางปิดนะคุณที่เมื่อวานรีบรุดไปที่เกิดเหตุเลย
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่เลยนะคุณนะ
ปลาเต็กเล้งจะอาศัยอยู่ตามชายฝั่ง
คือธรรมชาติของมันก็ว่ายอยู่บนผิวน้ำ
กระโดดไปกระโดดมาด้วยความเร็วแล้วปากมันแหลมมันอาจจะพุ่งแทงวัตถุได้
แต่ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย

ว่าราชการจังหวัดตราก็ติดต่อมาทางนายกอบตเหมือนกันนะ
เพื่อขอทราบรายละเอียดให้สำรวจตรวจสอบซิว่ามีปลาเต็กเล้ง
อยู่ในท้องทะเลแห่งนี้เยอะไหมนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราสอบถามไปทางประมงจังหวัดตราดนะฮะ

ประมงจังหวัดตราดบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ค่อยจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะ
โดยเฉพาะที่อ่าวตานคู่ซึ่งเป็นอ่าวท่องเที่ยวตรงนี้
เพราะปกติปลาเต็กเล้งไม่ใช่ปลาดุร้าย
แต่เป็นธรรมชาติของปลาเองที่มันอาศัยอยู่ตามผิวน้ำ
เวลาตกใจมันจะหนีภัยและกระโดดพุ่งขึ้นเหนือผิวน้ำ
แหลมคมของมันอาจจะทิ้มแทงสิ่งกีดขวางได้
ตอนนี้ทางประมงจังหวัดนะจะลงพื้นที่ทำป้ายเตือนนักท่องเที่ยว
และให้ความรู้ให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของปลาเต็กเล้งนี้ส่วนเรื่อง

เร็วอะมันก็ไปเร็วแล้วปากมันจะค่อนข้างแข็งเขาก็เขาก็มีหลงหลง
มาบ้างครับเข้ามาบ้างอยู่ถ้าตาม
อาจจะตามฝูงฝูงฝูงอาหารฝูงปลาเขาเป็นปลากินเนื้อครับ ตามเข้ามา หรือคลื่นซัดพาเข้ามาแล้วอาจจะวิ่งเล่นโต้คลื่นอะไรเข้าไปเรื่อยๆอาจจะจังหวะพอดีเขาว่ายว่าย ครับ

ว่าในพื้นที่มีปลาเต็กเล้งนี้เยอะไหม
ใช่คุณแต่พอนำเสนอข่าวแบบนี้ดิฉันก็อยากรู้จักเขาให้มากขึ้น
หมายถึงตาเต็กเล้งเขาลักษณะเป็นยังไงนิสัยมันยังไง
ต้องถามคนนี้อาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ
รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ
บอกว่าปลาเต็กเล้งพบได้ทั่วไปนะ
เป็นปลาผิวน้ำจริงมันนิสัยไม่ดุร้ายนะ
แต่ในทางกลับกันเป็นปลาขี้ตกใจตื่นกลัวคน
นักดำน้ำมักจะเจอเป็นประจำไม่ใช่ปลาหายากเลย
อยู่ในวงปลากระทุงเหวหรือว่าปลาเข็มแม่น้ำ

อันที่เห็นเนี่ยที่มันพุ่งแทงคอนักท่องเที่ยวนายนพดลเนี่ย
ตัวยังเล็กอยู่เลยเพราะว่าถ้าตัวใหญ่สุดนะคุณ

ใช่ฮะมีปากแหลมยาวทั้งบนทั้งล่างฮะ
ภายในปากมีฟันซี่เล็กแล้วก็แหลมคมแล้วก็ครีบ

ทีนี้ถามถึงอาการของนายนพดลศรีงาม
ที่ถูกปลาเต็กเล้งพุ่งแทงคอ
คุณหลังจากที่เมื่อคืนผ่าตัดกัน
ตอนสามทุ่มที่โรงพยาบาลตาดนะ

แผลคือมันเข้าตรงคอก็จริง

แต่คือเขาบอกว่าแผลเนี่ยมันทะแยงขึ้นไปเกือบถึงสมอง

คือด้านหลังของเราด้านหลังหัวของเราท้ายทอย

คือปากมันทะลุเข้าไปถึงตรงนั้น
ตอนนี้หมอก็ต้องเฝ้าไข้อย่างใกล้ชิดนะ
และยังไม่อนุญาตให้ญาติไปเฝ้าไข้ได้
เพราะกลัวเรื่องของอาการติดเชื้อและอาการแทรกซ้อนได้คุณ

ใช่นี่ขนาดไม่ใช่ปลาดุร้ายนะ
แต่ด้วยความที่ฟันเขาปากเขามันมีแต่แบบฟันคมไง
แล้วพอก็พุ่งมาแบบนี้ก็บาดเจ็บค่ะ